ขวบแล้วสำหรับน้องแอร์บิเกลคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าน่ารักตะมุตะมิ
เป็นลูกสาวแห่งชาติไปแล้วนะคนนี้เอบิเกล
นะคะคุณผู้ชมค่ะจะน่ารักขนาดไหน
ชุดอย่างกับตุ๊กตาเลย
ไม่ใช่ใครที่ไหนนี่คือน้องเอบิเกลลูกแม่ชมพนัท
เจ้าหญิงตัวน้อยของบ้านรังศรีสิงพิพัฒน์
ลอแป๊บเดียวน้องเกลคนสวยก็แจกความน่ารักมาหนึ่งขวบแล้วจ้า
อ้าว ได้เวลาเป่าเค้กใช่ไหมคะ
น่ากินมากๆเลย
คิวร้องเพลงผ่านไปแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเกลได้กินนะคะแม่
โอ้ยเลียปงเลียปากซะน่าเอ็นดูหลายรอบแล้วนะคะ
พร้อมหม่ำแบบฉุดไปเลย